เมื่อวานนี้เราให้ท่านดูคลิปอุบัติเหตุ

ภูเก็ต นะฮะก็เป็นกล้องหน้ารถ ค่ะ
ของคันที่เขาประสบอุบัติเหตุ
เนี่ยฮะเขาก็ขับมาตามถนนแบบนี้นะครับ

ไปถึงช่วงที่มีรถกระบะคันหนึ่งเขาจอดอยู่ตรงกลางถนน
ก็คงจะรอกลับรถหรือว่าข้ามฝาก
นะครับ เดี๋ยวท่านรอดูนะฮะ
กล้องหน้ารถคันนี้เนี่ยก็มาตามเลนปกตินะ

เหมือนกับว่าคือพุ่งเข้าไป

เราเห็นคลิปนี้เราก็ยังงงกันนะว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดี
เนี่ยขับพุ่งไปชนทั้งทั้งที่เห็นแล้วว่ารถกระบะเขากำลังจะกลับรถอยู่แล้วอะ
แล้วเขาโผล่มาครึ่งคันแล้วอะ แล้วรถก็ไม่ได้วิ่งเร็วมาก
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นจังหวะเอ้าคันนั้นเขาล้ำหน้ามาแล้ว
เบรกไม่ทันหรืออะไรมันก็ไม่น่าจะใช่ คนขับรถยนต์เนี่ยที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยเสียชีวิตนะ
คนขับรถกระบะก็ได้รับบาดเจ็บค่ะ ใช่ เมื่อวานนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบก่อน
เอาให้ชัดเจนว่าตกลงมันเกิดอะไรยังไงขึ้นใครผิดใครถูกอะไรยังไง
เพราะมันมีคนตายเนี่ย ตกลง คนขับรถยนต์เนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ย
จงใจพุ่งรถเข้าชนรถกระบะนะฮะ อืมเหมือนกับว่าตั้งใจจะฆ่าตัวตาย
ใช่ตำรวจสืบสวนสอบสวนตรวจสอบจากชื่อนามสกุลแล้ว
พบว่าเพิ่งไปก่อเหตุฆ่าเมียตัวเองมา
คลิปเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวานนี้สิบเอ็ดโมงนะครับยี่สิบห้ามกราคมนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตคนขับรถยนต์เนี่ยชื่อว่าสิบเอกพานุรุษเพชรช่วยอายุหกสิบปีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าหรือถนนบายพาส
ส่วนคนขับรถกระบะนะครับตอนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บอยู่นะครับ
เพราะว่ารถเขาก็กระเด็นพลิกคว่ำเหมือนกันนะตำรวจสพเมืองภูเก็ต
ได้ตรวจสอบเอกสารติดตัวผู้เสียชีวิตที่ขับรถยนต์ที่ติดกล้องหน้ารถที่ท่านเห็นเนี่ยพบเพียงบัตรประชาชนระบุตำแหน่งสิบเอกนะ
ชื่อว่าสิบเอกพานุรุษเพชรช่วยอายุหกสิบปีแต่ก็ไม่ทราบสังกัดแน่ชัด
รู้แค่ว่าตามที่อยู่เนี่ยคืออยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังจากนั้นพอทราบเหตุการณ์นี้อันนี้ท้องที่สพเมืองภูเก็ตนะ
ที่จังหวัดภูเก็ตบอกว่าพอรู้เรื่องว่ามีเหตุการณ์นี้แล้วมีคนตายชื่อนี้
แล้วก็ลองตรวจสอบดูพบว่าสิบเอกพานุรุษที่เสียชีวิตในพื้นที่สพเมืองภูเก็ตอุบัติเหตุรถชนเนี่ย
น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีฆ่านางทิพยาพรทรัพย์มณีหรือไก่อายุห้าสิบปี
ในพื้นที่ตำบลวิชิต ค่ะ เนื่องจาก เมื่อวานนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับ
ตอนหกโมงเย็นตำรวจสพวิชิตได้รับแจ้งเหตุมีคนเสียชีวิตในบ้านหลังหนึ่ง
ในหมู่บ้านวิลล่าตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับมีสองห้องนอน
พบศพของนางทิพยาพรนอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้นบ้านในสภาพนอนหงาย
มีคราบเลือดตกอยู่จำนวนมาก เมื่อชนะสูตรพลิกศพดูแล้วพบว่า
มีบาดแผลถูกแทงด้วยอาวุธมีดปลายแหลมที่กลางหลังหนึ่งแผล
แล้วก็มีมีดปลายแหลมที่มีคราบเลือดติดอยู่วางไว้ที่หน้าบ้าน
ตอนนี้เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วถามเพื่อนบ้านของนางทิพยาพรที่เสียชีวิต
บอกว่านางทิพยาพรเนี่ยอาศัยอยู่กับนายเอกไม่ทราบชื่อนามสกุลจริง

แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยมีเพื่อนบ้านได้ยินเสียงร้องของฝ่ายหญิง
เวลาประมาณสิบโมงครึ่งถึงเที่ยง
ซึ่งมันเป็นเวลาใกล้เคียงกับที่สิบเอกพานุรุษไปขับรถพุ่งชนกระบะ
จนเสียชีวิตค่ะคือเพื่อนบ้านบอกว่าประมาณเนี้ยสิบโมงครึ่งเนี่ยหรือประมาณแถวเนี้ยไม่เกินเที่ยงอะ
แต่สิบเอ็ดโมงเนี่ย มีอุบัติเหตุ ที่รถพุ่งชนที่สิบเอกพนุรุษเสียชีวิต
แล้วหกโมงเย็นมีคนพบศพนางทิพยาพรเสียชีวิตอยู่ที่บ้านพักนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกนิกรให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าจากเหตุการณ์นี้นะครับ
ทำให้ทั้งสองเหตุการณ์คืออุบัติเหตุรถเก๋งชนรถกระบะ
และการตายของนางทิพยาพรเนี่ยชุดสืบสวนตรวจสอบข้อมูลแล้วยืนยันได้ว่า
นายเอก สามีของนางทิพยาพรที่ไม่ทราบชื่อนามสกุลจริง
คือสิบเอกพานุรุษเพชรช่วยอายุหกสิบปีที่ขับรถชนรถกระบะจนตัวเองตาย
นี่นะฮะ เราทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์นะครับ
จากการตั้งข้อสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่นะครับก็คือ
หลังจากที่สิบเอกพานุรุษทะเลาะกับนางทิพยาพรที่บ้านพัก ที่วิชิต
ที่ตำบลวิชิตเนี่ยนะ เพื่อนบ้านได้ยินเสียงร้องของนางทิพยาพร
พานุรุษได้ใช้มีดแทงอดีตภรรยาจนเสียชีวิต
แล้วขับรถออกจากบ้านพักไป นี่ฮะตอนที่ก่อเหตุ
แล้วก็ขับรถออกจากบ้านพักไปแล้วไปขับรถพุ่งชนรถกระบะจนตัวเองตาย
ก็เข้าใจว่าคงจะเป็นการฆ่าตัวตายหนีความผิด ค่ะ
และล่าสุดในวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ
เปิดเผยความคืบหน้าในคดีฆาตกรรมนางทิพยาพรนะครับ
บอกว่าไปได้ภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ที่เป็นกล้องติดรถยนต์ของสิบเอกพนุรุษมาตรวจสอบแล้ว
พบว่ามีภาพที่รถได้ขับออกมาจากบ้านของนางทิพยาพร

เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องเดียวกันเหตุการณ์เดียวกัน
โดยคดีนี้นะครับพนักงานสอบสวนก็จะรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วน

เพื่อความกระจ่างชัดว่าสิบเอกพานุรุษคือผู้ลงมือก่อเหตุ
แทงนางทิพยาพรเสียชีวิตจริง
วันที่ยี่สิบเก้ามกราคมนี้จะสอบปากคำพยานคนหนึ่งที่เป็นผู้เยาว์นะฮะ
ซึ่งก็เป็นลูกติดของนางทิพยาพร
เพื่อที่จะได้เอาให้ชัดขึ้น
เพราะเชื่อว่าอาจจะเห็นเหตุการณ์หรือว่า

ญาติของทั้งสองฝ่าย
จะได้ชัดเจนแล้วก็ไม่คลางแคลงใจกับคดีที่เกิดขึ้น
ไม่น่าเชื่อเห็นคลิปแรกก็นึกว่าเออ